ที่ผ่านมาประมาณสักเดือนประมาณสักปีหนึ่ง

รายได้หลักของพ่อค้าแม่ค้าจริง อยู่ที่ไหน

พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายลูกค้าทั้งหลายเนี่ย
แล้วเขาก็ไลฟ์ขายกันเองด้วยเนอะปกติเนอะ แล้วทุกวันนี้
เขาจะมีการระบบขนส่งให้มีอะไรอย่างนี้
แม้กระทั่งให้คนไปผูกตะก้าด้วยซ้ำไป
แต่ปรากฏว่าวันนี้

แต่เขามีคนคิดคอนเทนต์ให้นะว่าเพลงไหนมาอะไรยังไงให้
เมื่อก่อนสักพักเริ่มแบบว่ากระแสเฟซบุ๊ก
เนื่องจากเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยปิดกั้นการมองเห็นหมดเลย
เฟซบุ๊กอินสตาแกรมปิดกั้นการมองเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็น TikTok Shop พ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็เริ่มไปขายของที่ TikTok
คนเป็นพ่อค้าแม่ค้าในช่วงนี้เขาบอกมันเข้าสู่เดือนมิถุนายน
ก็คือครึ่งปีด้วยเป็นเดือนแห่งการปราบเซียน
ของพ่อค้าแม่ค้าคนค้าขายเนี่ย
คนที่มาสายป่านยาวอาจจะเอาตัวรอดพอเป็นไปได้
แต่คนที่ทุนไม่หนาให้ระวังนะ
เขาบอกเดือนนี้เป็นเดือนปราบเซียนใช้คำว่าอาจจะล้มละลายได้เลย
บางคนคือไงฮะเงินมันจะไปอยู่ในบัญชีของติ๊กต๊อก
เขาไม่ใช่เสร็จปุ๊บเราเฟซบุ๊คปุ๊บเรามันเข้าบัญชีเราถูกต้องไหมครับ

แล้วอยู่ที่ว่าครบกี่เดือนแล้วแต่ดิวอะครบเดือนสามสิบวัน
ติ๊กต๊อกคืนเงินให้เรา อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกอุ้ยวันนี้เราขายได้เยอะเว้ย
เพราะว่าตัวเลขเมย์มันไม่สามารถหลอกได้เลยว่ามันจะมีให้เห็นเลยว่าวันนี้ขายได้กี่บาท
กี่บาท ตอนนี้ไม่ดีมาครึ่งปีไงเธอ แต่ตอนนี้ขายไม่ดีกันเหรอ

เขาก็บอกว่าดูมีปัจจัยอะไรทำให้แบบตอนนี้เขาแบบตลาดซบเซาอะไรอย่างนี้พี่

หรือว่าคนขายเยอะขึ้นอย่างนี้ไหม

แล้วงั้นคนที่สต๊อกของก็ต้องเจ๊งสิแม่งั้นที่บอก
นั่นแหละคือปัญหาคือประมาณว่าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราขายดี
การขายดีปุ๊บเราก็ต้องไปตุนสต๊อก
สองวันนี้ ทุกอย่างนะมันสามารถขายได้แบบว่าแค่แบบมีหน้าร้าน

ทุกร้านเขาไม่ได้เปิดหน้าร้านแล้วนะกัญชัย

เมืองจีนที่บอกเขาขายของได้เป็นยังไงรู้ไหม
แม่หนูไม่ลงทุนนะหนูเอาของร้านแม่มาไลฟ์ไปแล้วหนูกินเปอร์เซ็นต์
หรือแต่ประเทศไทยเรากลับมาก็คือการผูกตะก้า
ปรากฏว่าไอ้แองจี้บอกหนูอยากได้เงินจากแม่ขายของด้วย
มันเป็นการธุรกิจร่วมแต่อย่าลืมเขาเคยทำสถิติออกมาแล้วว่าคนไทยเนี่ยไลฟ์เยอะมาก

อย่างมีวันหนึ่งอะพี่ไปสั่งอะไรนะไอ้ไฟปักต้นไม้อะเธอโซล่าเซลแค่ปักก็เปลี่ยนไงเธอ
เขาจับพฤติกรรมในสิ่งที่เราใช้และสนใจ
เมแล้วมันฉลาดกว่าด้วยมันรู้ด้วยว่าวันนี้เหมือนแบบว่าเราอยากได้อะไร

มันก็เหมือนกับการเอาง่ายกัญชัยเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี้ย
ทุกคนเป็นแม่ค้าหมดเลยจนเราเกิดคำถามคำถามหนึ่ง
แล้วใครเป็นคนซื้อว่าถ้าทุกคนเป็นแม่ค้าหมดเลย
ยิ่งซื้อยิ่งถูกยิ่งตุ้นสต๊อกยิ่งถูกถูกต้องไหมเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นถูกต้องป่ะ
แล้วตุนสต๊อกไปเราลืมถามไปหรือเปล่าว่าเราจะขายใคร